ครับยิ่งจับก็ยิ่งเจอกับเรื่องของยาเสพติดนะฮะแล้วก็ใครไปยุ่งเกี่ยวกับมัน
ชีวิตพังทุกคนแหละคุณผู้ชมนะฮะอย่างผู้ชายคนนี้เสพยาจนหลอน
แล้วไม่รู้คิดเองหรือว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อน
เขาบอกว่าแม่ดุด่าเขาดุด่าเขาจนเมียเขาหนีไป
โมโหเก็บไว้ในใจสุดท้ายเผาทั้งบ้านแม่บ้านน้องวอดเลยครับ
นี่ฮะมันเป็นความชุลมุนที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชมรถดับเพลิงเอ่ยอะไรมาชาวบ้านแตกตื่นกันหมด
เป็นรถดับเพลิงกำลังดับเพลิงที่ลุกไหม้บ้านอยู่สองหลังลุกลามแล้วก็กำลังจะไปไหม้หลังที่สาม
นะฮะอยู่ใกล้กับวัดปราศาสตร์อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีเขาดับอยู่ชั่วโมงนึง
นะฮะเพลิงสงบแต่ทำไมบ้านวอดหมดแล้วนะฮะเหลือแต่โครงสร้างที่เป็นปูน
ไอ้ส่วนเป็นไม้เนี่ยไหม้หมดแล้วนะฮะแล้วก็ไปเจอเจ้าของบ้านหนึ่งในสองคือนางสวิงคำจันทึก
ร้องไห้อยู่คุณผู้ชม เดี๋ยวจะมีภาพนางสวิงนั่งร้องไห้นี่ครับนะฮะ
หมดเรี่ยวหมดแรงเขาบอกว่าโอ๊ยไม่เหลืออะไรแล้วเหลือแต่ซากนะฮะ
หลังถูกเพลิงไหม้วอดแบบนี้นะฮะทั้งบ้านตัวเองทั้งบ้านลูกสาวอีกคน
ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครลูกชายเขาเองชื่อว่าเจ้ามืดหรือว่าไอ้มืดนี่แหละ
ชื่อจริงคือเจษดาม่วงกรนะฮะสุดท้ายก็โดนจับนะฮะ
เนี่ยขนได้แค่ตู้เย็นเครื่องซักผ้าที่เหลือก็มอดหมดเลยนะฮะ
คนเห็นเหตุการณ์ชื่อว่าคุณศรีนวลเขาบอกว่าตอนที่เห็นควันขึ้นมาแล้ว
นะฮะรีบตะโกนบอกเจ้าของบ้านก่อนรีบออกมาตอนนั้นนางสวิงเนี่ย
ขายของอยู่คนข้างบ้านได้ยินเสียงร้องไฟไหม้ไฟไหม้ก็รีบออกไปดู
แล้วขนได้เท่าที่จะมีแรงขนออกมานะฮะชาวบ้านบอกว่าในมืดเนี่ย
ลูกชายเจ้าของบ้านเป็นคนเผาบ้านแม่กับบ้านน้องตัวเอง
นะตอนเช้าโวยวายอะไรก็ไม่รู้เหมือนกับคนเมายาครับ
แล้วที่ผ่านมาชอบไล่ซ้อมคนในครอบครัว
เคยเรียกตำรวจมาจับแล้วครั้งหนึ่งนะสุดท้ายมาก่อเหตุเผาบ้านแม่
ลามไปยังบ้านน้องนะฮะขณะที่เพลิงลุกไหม้เนี่ย
กระโดดหนีแต่ชาวบ้านรีบคว้าตัวนี่ครับ
นายมืดเจ้ามืดนี่แหละครับ นายมืดบอกว่าผมเผาจริง
ผมโกรธแม่มากแค้นแม่มากแม่ด่าถ้อยคำหยาบคาย
ทำให้เมียผมหนีไปก็เลยสะสมความแค้นมา

แอบดูดน้ำมันจากรถจักรยานยนต์ก็เลยลาดบ้านแม่เลย
จุดไฟเผาระบายอารมณ์นะเพราะว่าแม่ด่าจนเมียหนี
แล้วก็ด่าที่เขาเสพยาสุดท้ายก็ต้องส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อืม ฟังข่าวนี้แล้วสะท้อนใจนะครับ นะฮะ